กลับมาในช่วงนี้มาดูท่านนี้หน่อยค่ะ
คุณศิระเจนจาคะนะคะวันนี้ลงทุนนอนในโรงศพ
บอกว่าซ้อมตายค่ะเพื่อที่จะไล่อธิบดีควบคุมโรคให้ลาออก
เพราะว่าโควิดระบาดหนักมีคนเสียชีวิตจำนวนมาก

แล้วก็เข้าไปนอนในโรงอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
บอกว่าซ้อมตายนะคะบอกว่าเป็นสัญลักษณ์
เพื่อเรียกร้องให้ประชาชนที่ไม่สามารถเข้าถึง
การรักษาของระบบสาธารณสุขได้นะคะแล้วก็สิ่งนี้เนี่ย
ในแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
และทุกคนที่เกี่ยวข้องต้องรับผิดชอบถ้าแก้ไม่ได้ก็ขอให้ลาออกค่ะ
พี่น้อง สื่อมวลชนมาเนี่ย ผมไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ไม่รู้จะติดโควิดเมื่อไหร่แต่วันนี้ ผมยังมีปากที่พูดให้ประชาชน มีการสั่งเสียให้ญาติพี่น้องลูกลูกผม ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอซ้อมตาย อธิบดีควบคุมโรคติดต่อ
ท่านไหวไหม ท่านสามารถจะทำงานชิ้นนี้
ให้ประชาชนให้ประเทศชาติผ่านพ้นวิกฤตโควิดได้หรือไม่
ถ้าไม่ไหวท่านพักเถอะ
ค่ะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของคุณศิระเจนจาคะในวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวผมตอบคุณผู้ชมในเฟซบุ๊กหน่อยนะ
ซ้อมครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ซ้อม
พอดีคุณผู้ชมถามมา ซ้อมครับคุณศิระเขาซ้อมเฉยๆฮะ นะฮะ ค่ะ